เรื่องราวระทึกระทึกนี่มันมีมาทุกวัน
ไม่เว้นแต่ละวันเลยเรื่องอุบัติเหตุก็มีแล้ว
แต่เรื่องราวระทึกที่เป็นนาทีชีวิตเกิดขึ้นกลางถนน
ก็มีเหมือนกันเกิดอะไรขึ้นตามไปดูกันเลยค่ะ
รถมาแล้วรถพยาบาลมาแล้ว
นี่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนแยกบายพาส
บ้านบึงตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลชนบุรีค่ะ
มาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิไตรคุณธรรมชนบุรี
พากันรีบเดินทางมาตรงนี้เลย
เพราะนี่คุณเห็นภาพไหม
เขาได้รับแจ้งว่ามีหญิงสาวท้องแก่เจ็บท้อง
ใกล้จะคลอดลูกอยู่ในรถบนถนนตรงนี้
แล้วมาถึงก็พบจริงด้วยค่ะ

นอนเจ็บท้องอยู่ในรถเก๋งสีบรอนคันนี้
หมายเลขทะเบียนขอไข่มมสองเจ็ดห้าสี่ชนบุรี
สามีของคุณพี่วนิดาเล่าให้ฟังบอกว่า
ภรรยาเนี่ยเจ็บท้องท้องแก่แล้ว
ใกล้จะคลอดและใกล้จะถึงกำหนดคลอดแล้ว
ก็เลยรีบขับรถออกจากบ้านที่ตำบลหนองรีนะ
เพื่อจะมาส่งภรรยาที่โรงพยาบาลชนบุรีค่ะ

ตรงตรงแยกบายพาสบ้านบึงเนี่ย
ภรรยาบอกโอ๊ยเจ็บท้องโอ๊ยไม่ไหวแล้วจะคลอด

แล้วก็ยกโทรศัพท์แจ้งขอความช่วยเหลือทันที
เพราะว่าภรรยาจะคลอดกลางถนน

นำส่งโรงพยาบาลไม่ทัน

คลอดกันกลางถนนทำคลอดกันบนรถแบบนี้เลย
ยินดีด้วยคุณได้ลูกสาวค่ะ
ต้องบอกว่ายกความดีความชอบให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ
เพราะว่าทำคลอดทารกได้อย่างปลอดภัย
แล้วคุณแม่เองก็ปลอดภัยด้วยนะคะ
หลายคนที่อยู่บริเวณตรงนั้นยืนลุ้น
แล้วก็เป็นกำลังใจให้เอายินดีด้วยกับคุณแม่นะคะ

ใช่ คนจะเกิดก็ต้องเกิด อะไร
ต้องถามวินาทีคุณแม่มาแล้ว
คุณแม่จริงดิฉันก็อยู่ในรถเหมือนกันนะ

แต่คนที่เกิดบนท้องถนนแบบนี้เขาก็มีบุญนะ
เดี๋ยวต้องไปดูว่าน้องจะตั้งชื่อว่าอะไร
ใช่ไหมบายพาส